ส่องสนามผู้ว่ามหานครกับไทยรัฐทีวีกันหน่อยนะฮะ
ในทุกช่วงข่าวนะครับทุกผู้ชมครับเลือกตั้งเนี่ยยี่สิบสองพฤษภาคม
วันนี้วันแรงงานหนึ่งพฤษภาคม
นี่เหลือเวลาอีกแค่ประมาณยี่สิบสองวันยี่สิบวันเนี่ยนะใช่ต้องลงคะแนนกันแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นสิ ไม่ได้เลือกมาเก้าปี นั่นน่ะสิ
วันนี้ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับลงพื้นที่แน่นอนฮะ
เพราะว่าวันแรงงานแห่งชาตินี่นะครับคุณประยูนครองยศ
เป็นผู้สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลขสิบสองนะครับ
อดีตนี่เป็นผอเขตในกรุงเทพเนี่ยมาหลายเขตแล้วนะฮะ อืม
วันนี้ลงเลือกตั้งด้วยนะครับบอกว่าหากได้เป็นผู้ว่า
จะเข้ามาดูแลผู้ใช้แรงงานในกรุงเทพ
จะดูแลเป็นอันดับแรกเลยคุณประยูนบอก
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานกวาดถนนนะหรือว่าพนักงานของสำนักระบายน้ำ
ส่วนผู้มีรายได้น้อยในชุมชนต่างเนี่ย
เดี๋ยวจะให้เขตเข้าไปดูแลไปช่วยสร้างอาชีพให้
เพราะมีโรงเรียนสอนอาชีพของกรทมอยู่แล้วทุกที่

เราก็มีทางสวัสดิการเพิ่มเติมนะครับ
ผมต้องคือคนเหล่านี้ก็ทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ดังนั้นเขาทำงานกรุงเทพมหานครมาเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปี

เราต้องปรับนะครับสองปีปุ๊บเนี่ย
ผมมีนโยบายจะให้เป็นลูกจ้างประจำทั้งหมดเลย
ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทมณฑลเงินวัฒนะ
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมหมายเลขยี่สิบหกค่ะ
บอกเลยว่าสิ่งแรกเลยนะที่จะทำให้ผู้มีรายได้น้อย
ก็คือขึ้นรถเมครีมแดงฟรีค่ะ
โดยจะเอาเงินโบนัสที่ปีที่แล้วจ่ายให้กับค่าราชการ
และลูกจ้างกรทม หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
แล้วก็ภาษีที่ได้จากหัวจ่ายน้ำมันเนี่ย
มาลดภาระให้กับประชาชน
คุณรสนาโตศิตระกูลนะครับ

วันนี้ก็ไปพบบรรดาผู้ใช้แรงงาน

คุณลสนาก็เลยมาคุยเรื่องนโยบาย
บอกว่าจะเข้ามาเนี่ยช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในกรุงเทพ
โดยเฉพาะค่าโดยสารรถไฟฟ้า
ที่คุณรสนาบอกว่าถ้าให้คุณลสนาเป็นผู้ว่ากอทมนะ
เดี๋ยวจะทำให้มันถูกลงให้ได้
แต่ปรากฏว่า รัฐบาลและกลุ่มทุนก็ยังพยายามที่จะ ถ่ายโอน
ส่วนทางด้านของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ตระเวนไปหาเสียงแล้วก็รับฟังปัญหาของชาวชุมชนเคหะทุ่งสองห้อง
ที่ชุมชนสตรีเหล็กพัฒนาก็พูดประเด็นเดียวกันกับคุณประยูนครองยศนี่แหละค่ะ

ได้พูดคุยกับลูกจ้างกรทมที่ทำหน้าที่เก็บกวาดขยะมานานแปดปี
แต่ยังไม่ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำเลยอะค่ะ

ให้เห็นถึงปัญหาด้านสวัสดิภาพของแรงงานสังกัดกอทมโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงอันตราย
ต้องดูแลทั้งเรื่องสวัสดิภาพความปลอดภัย
ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงานและลูกจ้างสังกัดกรทมอย่างจริงจัง
ในฐานะเป็นแรงงานผู้ให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ชาวกรุงเทพทุกคนค่ะ
วันนี้นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะฮะผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขสิบ
จากพรรคไทยสร้างไทย ไปแถวเยาวราชนะฮะ
เพราะว่าวันนี้ก็มีคนที่มาย่านเยาวราชเยอะนะครับ
พรุ่งนี้นี่วันหยุดชดเชยนะของภาคเอกชนนะ
นี่ฮะ ก็ไป หาเสียงนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานพัก

นอกจากถนนย่านเยาวราชแล้วนี่ฮะ
ไปที่วัดเล่งเนยี่ด้วย
แล้วทีมงานนี่นำเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์

รอบอายุหกสิบเอ็ดปี

นี่ฮะเอาเป็นเขาเป็นขนมเปี๊ยะสามชั้น

อย่าลืมนะฮะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์กัน
ใช่ค่ะเชื่อว่าเราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ตลอดในช่วงปี
เดือนนี้ทั้งเดือนแหละเพราะว่าเขาก็ต้องเร่งทำคะแนนกันหน่อยนะคะ